จนเลิกคบกันแล้ว
ก็คงคบกันลำบากนะฮะทำใจลำบากนะครับ

ป้าดากับป้าติ้นเนี่ย
มีกรณีปัญหาก็คือว่านางเรวดีหรือว่าป้าติ้น
บอกว่าเคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะฮะ
หมายเลขก็คือศูนย์ หก หก เจ็ด สอง ศูนย์ ห้าคู่สามสิบล้านคุณเขียนมาสอน ค่ะ
แต่ว่าป้าติ้นเนี่ยบอกว่าวันที่ไปซื้อกับป้าดาที่วัดลาดบัวขวัญ
ที่กรุงเทพนะ
ก็ปรากฏว่าป้าดาเนี่ยซื้อแล้วก็บอกว่าไม่ได้ซื้อ
ไม่ยอมแบ่งเงินให้ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ

ปัญหาก็คือว่าไอ้สำนวนคดีที่อยู่ที่ตำรวจเนี่ย
ป้าติ้นบอกว่ามีหมวดโค้กที่เป็นคนที่ทำคดีตั้งแต่แรกเนี่ย
เขาฝากสำนวนเอาไปให้กองปราบแล้วก็เลยเปิดดูเพราะสงสัยสำนวน
ไปไปมาสำนวนนี้มันไปถึงศาลด้วย
ใช่ค่ะแล้วสารท่านก็เลยเห็นว่าคดีมีมูลก็รับฟ้องเอาไว้
จนทำให้ป้าดาเนี่ยก็ถูกฟ้องตกเป็นจำเลยนอนคุกอยู่สี่วัน
กว่าจะมีเงินประกันตัวห้าแสนบาทออกมา

แต่ว่าเอาสำนวนนี้ไปฟ้องศาลกันเอง

หมวดโค้กเนี่ยนะฮะที่ถูกพาดพิงถึงวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราก็เลยเดินทางไปยังกองบังคับการตำรวจนครบานสี่เลย
เพราะว่ามีข้อมูลว่าหมวดโค้กตอนนี้ถูกย้ายไปอยู่ที่หน้าห้องของผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่นะครับ
ซึ่งเป็นนครบานที่กำกับดูแลสอนอประเวศต้นสังกัดนะครับ
ตอนที่เคยทำคดีของป้าติ้นกับป้าดานะครับ
วดโค้กชื่อจริงคือร้อยตำรวจโทสมประสงค์ประสาทรัฐนะฮะ
ที่แจ้งความดำเนินคดีกับนางสุดารัฐน้อยนิดหรือป้าดานะครับ
ปรากฏว่าไปถึงก็ไม่เจอนะไม่เจอ
ทีมข่าวเราก็ไปที่ห้องของผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่ด้วย
ไปถามตำรวจที่อยู่ที่ในห้องนะฮะ
ก็ยืนยันกับทีมข่าวว่าหมวดโค้กไม่ได้มาทำงานที่นี่
ก็ไม่ได้มีคำสั่งให้มาช่วยราชการอะไรที่กองบังคับการตำรวจนครบานสี่นะ
แต่ยอมรับว่าหมวดโค้กก็จะมาที่นี่เป็นระยะ
ก็เหมือนกับมาพบผู้บังคับบัญชานะครับ
ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่นะครับ
ท่านพลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์นะครับ
ท่านก็ให้เหตุผลว่าคือไม่ได้ว่าขอหมวดโค้กมาทำงานช่วยงานอยู่ที่หน้าห้องนะ
แต่ที่ย้ายเข้ามาเนี่ยเพราะว่าหมวดโค้กสำนวนคดีนี่ค้างอยู่เยอะมาก
ก็เลยต้องให้มาเคลียร์สำนวนคดีให้หมดนะฮะ
แล้วก็ให้ไปช่วยดูงานจราจรที่สอนอหัวหมาก
หลังจากก่อนหน้านี้อยู่ที่สอนอประเวศนะครับ
ก็เป็นการให้มาเคลียร์สำนวนค้างตามปกติหรือเรียกว่าพักเวรก็ได้
แต่ไม่ใช่ว่ามีกรณีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้วย้ายมาเป็นหน้าห้องของตน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ยังได้พูดคุยกับตำรวจท่านอื่นนะครับ
ก็บอกว่าหมวดโค้กมาทำงานที่หน้าห้องของผู้บังคับการเนี่ย
อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นลักษณะไหนอย่างไร
แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีคำสั่งอย่างเป็นทางการให้มาช่วยราชการนะครับ
แล้วก็ไม่ได้มาปรากฏตัวระยะหนึ่งแล้ว
ตั้งแต่มีคดีเรื่องของป้าติ้นกับป้าดาที่มีการพาดพิงถึงหมวกโค้กขึ้นมา
ค่ะทีนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบล่ะค่ะการทำงานของหมวดโค้กในสำนวนคดีนี้นะคะ
พลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ได้เรียกพันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสิริสงคราม
ผู้กำกับการตำรวจนครบานประเวศ
และพันธุ์ตำรวจโทจตุภูมิมุตซาเคนรองผู้กำกับสอบสวน

ก็ให้เอาสำนวนคดีนี้ค่ะมาตรวจสอบ
แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลของหมวดโค้กด้วย
จากกรณีที่หมวดโค้กถูกกล่าวหาเนี่ยก็เอามาตรวจสอบทั้งหมดเลย
คุยกันอยู่สักชั่วโมงหนึ่งนะคะคุณผู้ชม

ล่าสุดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับหมวดโค้กเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ให้พันธุ์ตำรวจเอกธวัฒน์วงสง่ารองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่
เป็นกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็ให้รายงานผลภายใน สิบห้า วัน
แล้วก็บอกด้วยว่าจากการตรวจสำนวนคดีเจอความผิดปกติจริงนะคะ
เจอความผิดปกติของสำนวนคดีที่หมวดโค้กเป็นคนทำ
ส่วนที่สำนวนคดีนี้ไปอยู่ในมือของป้าติ้นได้ยังไง
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่ก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงในเรื่องนี้แล้ว
เพราะตามปกติเนี่ยพนักงานสอบสวนจะไม่ให้สำนวนคดีกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ
คือจากที่เรารายงานข่าวไปล่ะว่าสำนวนคดีเนี่ยหมวดโค้ก
ฝากป้าติ้นให้ไปให้กับกองปราบแต่ระหว่างที่สำนวนอยู่กับป้าติ้นแอบเปิดดู
ป้าติ้นแอบเปิดดูเพราะอยากรู้ว่าเป็นยังไงแล้ว

ใช่แล้วเปิดดูเกิดอะไรขึ้นระหว่างเปิดอันนี้ก็ไม่รู้
ทีนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบว่าการกระทำในลักษณะดังกล่าวเป็นความผิดทางวินัยหรือเปล่า
ถ้าเป็นความผิดทางวินัยร้ายแรงนี่โทษหนักถึงขั้นไล่ออกเลยนะคะ
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าหมวดโค้กก็ไปนั่งหน้าห้องของผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่
ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพูดถึงประเด็นนี้ค่ะ
ผู้การได้ตั้งคณะกรรมการแล้วในการ
ผมก็ได้เรียกมาดูอีกทีหนึ่งในการตั้ง
กรรมการตรวจสอบเรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับ

แต่เบื้องต้นพฤติการของหมวดตรงเนี้ย มีนอกวินัยมีทุจริต อันนี้ตั้งคำ

ส่วนผู้นี้ได้ปฏิบัติตามนั้นหรือไม่ที่
ดูเวลานิดหนึ่ง ต้องถึงระดับของกองบัญชาการนะครับเพราะหมวดโค้กก็อยู่หน้าห้องของผู้การเอง อยู่หน้าห้องก็ไม่จำ

ปกป้องแล้วนะครับ นี่ไงคะก็เป็นประเด็นว่าหมวดโค้กไปอยู่หน้าห้องของผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่

ถ้าตำรวจทำผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดนะคะ คือปัญหาก็คือว่าป้าดาเนี่ยบอกว่า ป้าติ้นเนี่ยไปได้
รางวัลที่หนึ่งมาขึ้นเงินรางวัลบ้างนะในหมายเลขศูนย์หกหกเจ็ดสองศูนย์ที่ถูกกล่าวหาว่า
ป้าดาเนี่ยซื้อไปแต่ว่าไม่แบ่งเพื่อน

ซึ่งป้าดาบอกว่าที่สุดแล้วมันเหมือนกับ
มี รอยการขีดลบขูดค่าให้เหมือนกับ
มีลายเซ็นต์ของป้าดาแล้วมีคนอื่น
ป้าดามาเซ็นทับลายเซ็นคนอื่นอะไรแบบนี้
ซึ่งป้าติ้นเองก็บอกว่าสำนวนนี้มันเป็นหลักฐานที่หมวดโค้ก
ได้มาจากกองสลากเรื่องใครถูกรางวัลอะไรยังไงบ้าง

แต่หมวดโค้กติดภารกิจก็เลยฝากตนไป
แต่สำนวนคดีนี้มันมีส่วนได้ส่วนเสียไงคะ

แล้วทำไมเอาสำนวนมาฝากกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง

แล้วเขาบอกว่าพอไปตรวจสอบไปสอบถามว่าที่หมวดโค้ก
ฝากสำนวนไว้ที่ป้าติ้นเพื่อเอาไปให้ตำรวจกองปราบเนี่ย
เอาไปให้ตำรวจกองปราบนายไหนใคร

แล้วป้าติ้นระหว่างทางที่จะไปให้กองปราบดันเปิดซองดูอีกเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าสำนวนคดีนี้เนี่ย
ไม่ต้องอยู่ถึงไม่ต้องไปส่งถึงกองปราบ
มันไม่ได้เป็นเรื่องที่กองปราบรับไปดำเนินการ
ที่ป้าติ้นเปิดดูนี้เราไม่ได้อ้างเองด้วยนะ

เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกอลงกร
ซึ่งเป็นภูมิกับการสอนอประเวทนะครับ
บอกว่าคดีของป้าดานะครับ

โดยมีหมวดโค้กเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ย

กองบัญชาการตำรวจนครบานได้ตั้งคณะทำงานมาโดยเฉพาะ
และมีความเห็นเสนออายการสั่งไม่ฟ้องไปแล้วนะฮะเพราะไม่พบพยานหลักฐาน
ว่าทำความผิด นางสุดารัฐก็เลยไม่ได้เป็นผู้ต้องหาแต่นางเรวดีหรือป้าติ้นไปยื่นฟ้องศาลเอง
เพราะตำรวจไม่ส่งฟ้องอายการนะฮะ
คือสั่งไม่ฟ้องนะฮะเสนอไปยังอายการ
ทางตำรวจก็ไม่ทราบว่าป้าติ้นเนี่ย

โดยนางเรวดีหรือว่าป้าติ้นนั้น
ได้นำสำนวนไปจากหมวดโค้กนะฮะ
ซึ่งขณะนี้ได้ให้หมวดโค้กทำรายงานชี้แจงข้อเท็จจริงมาให้เร็วที่สุดแล้ว

รองภูมิกับการฝ่ายสอบสวนของสนประเวท

จากเงินรางวัลสามสิบล้านบาท
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ที่ถูกพาดพิง
ว่าจะเอาผิดกับป้าติ้นที่กล่าวหาหรือไม่

สอบสวนทุกคนก็มีความเห็นไปในทางเดียวกันว่าคดีนี้พยานหลักฐานไม่เพียงพอจึงสั่งไม่ฟ้องครับผม ส่วนพันตำรวจโทจตุภูมิระบุในประเด็นนี้นะครับ

การพิจารณาว่าจะเอาผิดกับนางเรวดีหรือป้าติ้นหรือไม่
เพราะป้าติ้นได้พาดพิงผ่านสื่อว่า
รองภูมิกับการสอบสวนสนประเวทเรียกรับเงิน

ส่วนหมวดโค้กในขณะนั้นที่สำนวนอยู่ในความรับผิดชอบของสนประเวศ
ระงับยับยั้งสำนวนดังกล่าวที่ผู้หมวดโค้กทำ
ซึ่งให้แก้ในหลายประเด็นก่อนที่ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาน
จะตั้งชุดทำงานมาทำสำนวนคดีต่อ
แล้วก็มาทราบภายหลังว่าป้าติ้นนั้นเอาสำนวนคดีไปยื่นฟ้องด้วยตัวเอง
แล้วมีรายงานนะคุณเขียนมาสอน
ว่าไม่ใช่แค่ว่าป้าติ้นได้สำนวนจากหมวดโค้กไปฟ้องศาลเองนะ
แต่หมวดโค้กเนี่ยไปขึ้นเบิกความในชั้นไต่สวนเป็นพยานให้ป้าติ้นด้วยนะฮะ ค่ะ
ในการที่ฟ้องศาลเองเนี่ยนะครับว่าป้าดาถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่จริงแล้วก็ไม่ได้ให้เงินส่วนแบ่งกับทางป้าติ้นด้วย
ภาพซ้ายมือคือหมวดโค้กนะคะ

ใช่ค่ะร้อยตำรวจโทสมประสงค์ประสาทรัฐนะคะ
ก็ยังไม่มีใครเจอนะฮะก็พยายามหากันอยู่
นะครับ ก็คดีนี้นะครับพอป้าติ้นเอาสำนวนจากหมวดโค้กและหมวดโค้ก
ไปขึ้นเบิกความในชั้นไต่สวนเป็นพยานให้ป้าติ้นนะครับ
ก็ทำให้ป้าดาถูกสารประทับรับฟ้อง

ยังมีรายงานอีกว่าหลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะครับ
พลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์

เรียกตัวหมวดโค้กไปสอบถามถึงสามครั้ง
เกี่ยวกับเรื่องราวการทำสำนวนคดี
เราก็พยายามที่จะโทรศัพท์ตามหมายเลขที่ได้

สายนะครับ ป้าติ๋วหรือว่านางจรูน
อันนี้ก็มีกรณีปัญหากับป้าติ้น
หลังจากป้าดาหนึ่งปีนะครับ

รู้แค่ว่าป้าติ้นกับหมวดโค้กเนี่ย

ก็ยังหวั่นเกรงอยู่เหมือนกันว่า

ป้าติ้นกับหมวดโค้กเนี่ยอันนี้

เหมือนกับว่าป้าติ้นกับหมวดโค้ก

ใช่ นี่นัดกินข้าวนัดคุยกัน

แทบทุกสัปดาห์เนี่ยป้าติ๋วบอกนะครับ
ก็วันพรุ่งนี้ครับป้าดากับป้าติ๋ว

ไปแจ้งความให้ดำเนินคดี